กลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะที่จังหวัดพระนครศรีธุยา
มีพี่น้องคู่หนึ่งเป็นผู้ชายทั้งคู่นะคนโตอายุสิบเก้าอีกคนหนึ่งอายุสิบเจ็ด

ปรากฏว่ารถไปเกี่ยวกันและรถล้ม
ตัวคนพี่บาดเจ็บตัวคนน้องถึงขั้นเสียชีวิตเลย
ก็เพราะว่ารถของน้องอะค่ะพอมันเสียหลักล้มนะ
รถเนี่ยตกไปในพงหญ้าข้างทางครับตัวน้องกระเด็นข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งที่รถสวนทางมา

แล้วมันมีรถกระบะคันหนึ่งสีขาวทับร่างน้องค่ะ
แล้วลากไปสามร้อยเมตรแล้วกระบะมันหายหนีไปเลย

เหตุการณ์นี้เมื่อกลางดึกนะคะตำรวจสพบางปะหัน
ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บค่ะ
บนถนนสายบางปะหันป่าโปกอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตำรวจไปตรวจสอบพร้อมกับทางกู้ภัยสมาคมอยุธยารวมใจและกู้ภัยอยุธยานะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายเอกลักษณ์พวงรังศาสตร์อายุสิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านในตำบลกระมังอำเภอพระนครศรียุธยาค่ะ
สภาพศพก็มีบาดแผลตามหน้าตามตัวเต็มไปหมดเลยนะคะ

ส่วนอีกคนนึงตัวพี่ชายได้รับบาดเจ็บนะคะนายพิชาติอายุสิบเก้าปีค่ะ
กู้ภัยก็นำไปส่งโรงพยาบาลบางปะหัน
คุณหมอพยาบาลรักษาแผลแล้วก็ให้กลับบ้านได้เพราะว่าตัวพี่ชายเจ็บแค่นิดหน่อย
รถจักรยานยนต์ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันแต่เป็นอีกสีหนึ่งคือสีแดง
คันนี้พุ่งตกลงไปในพงหญ้าทางด้านขวา
คันนี้เป็นรถของตัวน้องเป็นรถของคนเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มีกันชนหน้าของรถกระบะคันหนึ่งสีขาวค่ะตกอยู่ใกล้ใกล้ศพเลย
ก็คาดว่าเป็นของรถกระบะคันที่ก่อเหตุพุ่งชนแล้วก็ลากศพเข้าไปแล้วก็หนีไป
จากการสอบสวนนายพิชาติพี่ชายของผู้ตายเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์มาคนละคันมุ่งหน้ากลับบ้านในพื้นที่ตำบลทัพน้ำ
เขาก็ยอมรับว่าเขาขี่แข่งกันมาแล้วไม่ได้แข่งกันมาธรรมดา
หมอบนอนไปกับรถจักรยานยนต์นะคะ นอนไปเลย หมอบด้วย
แข่งกันมาบนถนนเป็นถนนสี่ช่องจราจรฝั่งละสองช่องไม่มีเกาะกลางค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเกี่ยวกันเอง เสียหลักล้ม
รถคันของตัวพี่นะคะอยู่กลางถนนแต่คันของน้องพุ่งข้ามไปฝั่งขวา
รถตกในพงหญ้าข้างทางตัวน้องเนี่ยอยู่ที่เลนรถที่เขาสวนทางมาพอดี
โอ้โห โชคร้ายจริง แบบเนี้ย แล้วรถกระบะมาพอดีเป็นกระบะสีขาว
ไม่เห็นทะเบียนพุ่งชนทับแล้วลากไปเลยสามร้อยเมตร
น้องเสียชีวิตคาที่แต่รถกระบะคันนี้เขาหนีไปนะคะ อืม ก็มากันบิดหมอบกันมา ก็เกี่ยวกัน
ก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะบริเวณใกล้กับจุดเกิดเหตุเพื่อหาหลักฐานเพิ่ม
เพื่อตามตัวคนขับรถกระบะสีขาวมาดำเนินคดี
แล้วก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีนะคะ
จริงจริงรถกระบะคันนี้ไม่ควรหนีนะคะอยู่ตรงที่เกิดเหตุแหละ
ชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ได้ผมขับมาเลนผมปกติขับไม่เร็ว
จักรยานยนต์เขาแข่งกันมาเองเขาล้มมาอะไรแบบนี้คือมันสามารถอธิบายได้
แล้วก็ช่วยเหลือเขาได้ในเบื้องต้นด้วย
ก็หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนด้วยนะครับ